สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็เหมือนจอดรถเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ลงไปเพื่อที่จะไปดูพี่เขา
ก็ไม่รู้ว่าควรต้องแบบดูที่คอก่อน

แต่ถ้าเกิดไปขยับผิดคอพับขึ้นมา
หรือว่าแบบกระดูกสันหลังมีปัญหาอย่างเงี้ยโอ้โห
มันอาจจะทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้
คุณหมอที่นี่ท่านแนะนำได้ดีมากคือ
เราไม่ควรเอาตัวเองเป็นเป็นผู้ประสบภัย

ควรจะให้เกิดความปลอดภัยตั้งแต่แรก

ปอแรกเป็นปอปลอดภัย

เสื้อที่เหมือนใส่แล้วสะท้อนแสง
เป็นสิ่งที่ ที่ง่ายที่เราจะพกติดรถไว้ได้ง่ายๆค่ะ

ประกาศเป็นปอ ที่สองมาช่วยกันหน่อย ขอ
แล้วจังหวะนั้นมันมันฉุกเฉินมากๆอย่างเงี้ย

คือแตะแขนแตะแขนไม่เอาเอาเอาตรง บ่า ใช่

มันก็ก็คือจะทำให้เขารู้สึกตัวได้ง่าย

ต้องปั๊มหัวใจไหม อันนี้แหละที่สำคัญ

สมมติเราไปแล้วเจอคนที่ประสบอุบัติเหตุ
พี่นุ่นก็ปั๊มท็อปเป่าท็อปว่าท็อปทำเรื่องเป่าได้
หนึ่งวินาที นะ อ่า เรียบร้อย เอ้ ย

โอ้ยใจเย็นใจเย็นห้าห้าปอนด์

วินาทีที่เรากำลังตัดสินใจว่าจะปั๊มไม่ปั๊มเนี่ย
โอกาสรอดของเขามันมีน้อยลงน้อยลง

การฝึกเป็นเรื่องที่ดี ฝึกเอาไว้มันชิน
แล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความมั่นใจว่าเราทำได้
ถ้าเราต้องการอยากที่จะทำอะไร
เห็นสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการแบ่งปันกัน
เราเนี่ยแหละควรจะต้องลุกขึ้นยืนแล้วก็ลองลงมือทำดู
แล้วผลเหล่านี้มันก็จะขยายต่อไป
สังคมของเรามันก็จะเกิดการแบ่งปันกันเกื้อกูลกัน
ในก้อนที่มันใหญ่มากยิ่งขึ้น
แล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นสังคมของการที่จะทำให้คนมีความสุขได้
แต่ถ้าเราเริ่มต้นก่อนผมก็เชื่อว่า
หินก้อนนี้มันก็น่าจะขยายวงกว้างของน้ำไปได้
คนอื่นๆก็น่าจะ น่าจะสัมผัสได้
แล้วสังคมเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นตามมาครับ